ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีข่าวที่ทำให้บรรดาแฟนคลับของ
นางเอกสาวชื่อดังไอซ์ปรีชยาพงธนานิกร

เพราะมีข่าวว่าเธอเนี่ยถึงขั้นสลบหมดสติอยู่ในห้องที่บ้านพัก

ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
แฟนคลับเขาเห็นคุณไอซ์ปรีชยาเนี่ยโพสต์ รูปสีดำ
พร้อมกับมีภาพอีกนะฮะภาพยาแคปซูลบัวบก

คนก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะหรือจะมีปัญหาเรื่องความรัก

แล้วที่สำคัญก็คืออย่างที่ทราบเธอเองก็บอกนะ

เธอเองก็มีอาการซึมเศร้าอยู่ด้วยหรือเปล่า
ตั้งแต่ก่อนหน้านี้คุณแม่ก็เคยพูดคุณไอซ์เองก็เคยพูดนะคะ
แล้วพอมาเจอปัญหาตรงนี้นะครับ
คนก็เลยตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น

คุณแม่ของ คุณไอซ์ปรีชยาเนี่ยบอกว่าวันนี้เนี่ย ลูกสาวเนี่ย
รักแม่ คือคุณแม่บังออนนี่เป็นคุณแม่ของน้องไอซ์แล้วก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะฮะใน

พอลูกสาวส่งข้อความมาหาบอกไอซ์รักแม่
แม่บอกแม่รีบวิ่งขึ้นไปที่ห้องลูกเลย

ไปถึงเนี่ยเปิดประตูห้องเจอลูกสาวหมดสติอยู่ในห้องพัก
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปถึงโรงพยาบาลต้องเข้าไอซียูนะฮะคุณแม่บอก
หัวใจเต้นอ่อนชีพจรเต้นอ่อนต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
นี่นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณแม่อัปเดตอาการว่าลูกสาวก็ยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะครับ
ต้องรอฟังจากทางแพทย์ว่าอะไรยังไงบ้าง
แต่ในห้องไม่พบอะไรที่ผิดปกตินะ ไม่มีสิ่งผิดปกติในห้อง
คุณแม่ของไอซ์ปรีชยาบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ
เนื่องจากน้องเองตอนนี้เครียด หนึ่งคือเรื่องยาไซยานายจำได้ใช่ไหม
ก็เคสของ ใช่ค่ะ แอมไซยาไนด์ แล้วเขาไปค้นโรงงานแล้วไปเจอชื่อที่อยู่ที่โรงงานเนี่ยมีการสั่งซื้อมาซื้อยา
ส่วนหนึ่งก็คือไอซ์ปรีชยามาซื้อด้วย ตอนนั้นเธอก็ไปชี้แจงแล้วบอกจะเอามาใช้พวกสัตว์มีพิษต่างๆที่มันเข้ามาที่โพรงที่บ้าน
แต่ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนที่ ต้องรอการไปชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่นะครับเรื่องนี้ทำให้ไอซ์เนี่ยเครียดอยู่นะครับ
แล้ว ระหว่างนี้คุณแม่บอกว่ายังไปโดนยกเลิกงาน เพราะว่าลูกค้าบอกอยากให้เคลียร์เรื่องสายนายให้จบก่อน
ละครที่ถ่ายก็ถูกเลื่อนออกอากาศ มันก็เลยยิ่งกลายเป็นความผิดหวัง แล้วไปมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ พี่สาวผู้จัดการที่เสียชีวิตไปแล้ว
ซึ่งน้องโดนหลายทิศหลายทางมากคุณแม่ยอมรับว่าลูกสาวกับแฟนหนุ่มก็กำลังมีปัญหากันด้วย เพราะความที่น้องเป็นซึมเศร้าด้วยพอเกิดภาวะแบบนี้ก็เลยเกิดความกดดันมากไม่กินข้าวกินน้อยมากนอนก็ไม่ได้เวลานอนสะดุ้งตลอดตื่นมาร้องไห้ก็มี เขาบอกเขาไม่รู้จะไปยังไงต่อกับชีวิต แม่ก็ได้แต่ให้ ค่ะอืม
กำลังใจ แล้วมันก็มีเหตุการณ์วันนี้เกิดขึ้น ล่าสุดคุณแจ็คกะลีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราเนี่ยตรวจสอบข้อมูลล่าสุดไปเนี่ยพบว่าอาการของน้องตอนนี้ดีขึ้นนะฮะ คือเหมือนพี่แจ็คบอกว่าโทรไปในเบอร์ที่ปกติจะเป็นเบอร์ที่พูดคุยเป็นเบอร์ผู้จัดการรับอะค่ะ แต่เหมือนพี่แจ็คโทรไปแล้วคุณไอซ์รับเองแต่เป็นเสียงเหนื่อยๆเหมือนเพิ่งตื่นบอกว่าเออเรื่องที่วูบเข้าโรงพยาบาลเป็นเรื่องจริงแต่เดี๋ยวจะชี้แจงรายละเอียดอีกทีนึง ครับ อืม อ่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะครับ